ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ที่มีพี่เขยเนี่ยไปยิงน้องภรรยาจนบาดเจ็บสาหัสโคม่าเลยนะคะ
ไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกแล้วนะคะเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ขอเข้ามอบตัวเองค่ะ นายเกียรติศักดิ์ชัยสุวรรณติดต่อขอเข้ามอบตัว
พร้อมกับอาวุธปืนของกลางขนาดเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานค่ะคือคือเขาเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดี
พยายามฆ่านายจักริดวรพัฒน์ซึ่งเป็นน้องภรรยานะคะ
ซึ่งตอนนี้นายจักริดเนี่ยอาการสาหัสเลยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์
นายเกียรติศักดิ์บอกว่านายจักริตเข้ามาทำร้ายแล้วก็ชกต่อยเขาก่อน
ระหว่างที่เขากำลังทะเลาะกับภรรยาอยู่ภรรยาก็คือนางสาวธมนต์วันวรพัฒน์
เขาทะเลาะกันเนี่ยสิบเจ็ดกุมภาพันธ์น้องเมียเข้ามาห้าม
แล้วก็เข้ามาชกต่อยเขาก่อนเขาเลยบอกว่าเขาก็เลยเอาปืนเนี่ยยิงป้องกันตัว
เพราะว่าเห็นนายจักริดเดินเข้าไปในห้องก็คิดเหมือนกันว่าเข้าไปหยิบปืนแน่เลย
พอยิงสวนออกไปปุ๊บก็หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในสวนยางพาราห่างจากบ้านพักห้ากิโลเมตรค่ะ
คิดไปคิดมาทั้งคืนตัดสินใจโทรศัพท์หาดาบตำรวจสมพรชัยสุวรรณตำรวจภูธรทุ่งสง
ซึ่งเป็นพ่อขอให้พ่อพาเข้ามอบตัว
ด้านนางสาวธมนต์วันภรรยาของนายเกียรติศักดิ์ก็ไปที่โรงพักษพทุ่งใหญ่ด้วยเหมือนกันนะคะ
ไปพร้อมกับภรรยาของนายจักริดน้องชายเลยไปชี้ตัวผู้ต้องหา
แล้วก็แจ้งความประสงค์ขอคัดค้านการประกันตัวนายเกียรติศักดิ์ด้วย

เพราะหลังก่อเหตุเนี่ยนายเกียรติศักดิ์ยังส่งไลน์มาหาเธอนะ

ด้านตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาขอยื่นประกันตัวนายเกียรติศักดิ์นะคะ
ก็เตรียมนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกในช่วงเช้าวันนี้แล้วค่ะ